เราจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกเหตุระทึก

นักท่องเที่ยวล่องแพรอยู่กลางลำน้ำ
ระหว่างนั้นเองช้างเลี้ยงที่กำลังเล่นน้ำอยู่

จากนั้นนะครับมันวิ่งใส่แพร่
พุ่งไปพลิกแพร่ของนักท่องเที่ยว
คว่ำคลิปเหตุการณ์นี้มีคนถ่ายไว้ได้

ช้างเลี้ยงวิ่งมาพลิกแผ่นักท่องเที่ยวจนล้มคว่ำ
ในคลิปจะเห็นแพร่นักท่องเที่ยวล่องลำน้ำตามปกติ
ก็ลองท่องเที่ยวกันเป็นสายแบบนี้นะครับ
จู่มีช้างเลี้ยงตัวหนึ่งที่กำลังเล่นน้ำอยู่กลางน้ำ
วิ่งพุ่งเข้ามาพลิกแผ่นักท่องเที่ยวลำหนึ่งจนล้มคว่ำ
นักท่องเที่ยวร่วงลงไปในน้ำหนีตายกันอลละหมานเลยนะครับ
เพราะกลัวช้างมันจะแบบว่าโอ้ทำอันตรายเพิ่มเติมนะครับ
พร้อมกับมีการเปิดเผยข้อมูลบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ซึ่งเกิดขึ้นณสถานที่ท่องเที่ยวล่องแพรอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลบอกว่าวันนี้ไปล่องแพรแห่งหนึ่งในเชียงใหม่
เกิดเหตุการณ์ช้างวิ่งมาพลิกแผ่คันที่ผมนั่งคว่ำ
น้องผู้หญิงที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
เพราะขาช้ำและก็ขยับตัวไม่ได้
ผมบังเอิญถ่ายคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ได้พอดิบพอดี

เขาก็หล่นน้ำเหมือนกันกล้องก็ตกน้ำเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ผมถ่ายได้ตั้งแต่ต้นจนจบ
คือช่วงที่ช้างมันพลิกแพร่ผมคว่ำจนผมก็ตกน้ำตกท่า
พอดีผมยังมีสติรีบว่ายน้ำเข้าฝั่งทัน
เพราะเห็นช้างมันกำลังเดินตามมาเลยนะครับ
โชคดีที่จุดนั้นน้ำลึกช้างมันก็เลยเดินมาไม่ถึง
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราได้ติดต่อไปยังผู้โพสต์
ทราบชื่อก็คือคุณเดชาธรสาตราเดชาวัฒน์
อายุสามสิบแปดปีมีอาชีพขับรถตู้นำเที่ยวนะครับ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์ที่โพสต์ไว้เกิดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ขณะนั้นพานักท่องเที่ยวซึ่งเป็นชาวไทยเนี่ย
รวมสิบคนจากกรุงเทพไปล่องแพรที่ลำน้ำแม่วาง

ซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นที่นิยมในการล่องแพร่กันนะครับ
โดยล่องกันไปรวมสองแพร่ช่วงเวลานั้นเวลาประมาณบ่ายสามโมง
ล่องแพร่ตามกันไปตามลำน้ำตามปกติแล้วครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุขณะนั้นช้างเขาก็เล่นน้ำอยู่กลางลำทาน
เราทุกคนก็มองเห็นโอ๊ยน่ารักดี

น่ารักดีนานจะเห็นช้างมาเล่นน้ำจริงนะครับ
แต่ปรากฏว่าช้างตัวดังกล่าวพุ่งเข้ามาใส่แพร่ของเราเลยนะฮะ
ส่งผลให้น้องผู้หญิงที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลขาช้ำ
หลังเกิดเหตุทราบว่าเจ้าของปางช้างได้มาเจรจา
เรื่องค่ารักษาพยาบาลน้องที่บาดเจ็บที่โรงพยาบาลแล้ว
โดยเจ้าของปางช้างยินดีรับผิดชอบทุกอย่าง
โดยช้างตัวดังกล่าวเป็นช้างเพศเมียชื่อเจ้าฉายไล
เจ้าไฉไลเนี่ยนะครับ เขาน่าจะหงุดหงิด
เจ้าของปางเขาบอกน่าจะหงุดหงิดจากการตกใจ
ซึ่งตอนนั้นทุกคนก็งงว่าช้างมันตกใจอะไร
ใครไปตีน้ำหรือว่าใครไปร้องเสียงดังอะไรหรือเปล่า
ช้างมันเลยตกใจพุ่งเข้ามาใส่นะครับ
เจ้าของปางช้างยืนยันว่าไม่ใช่
เจ้าของคลิปยืนยันว่าบนแพร่ไม่มีใครส่งเสียงดัง
หรือแม้แต่ใครดื่มสุราก็ไม่มี
คือไม่ได้ดื่มสุราก็เลยไม่ได้โวยวายแบบนี้
ไม่ได้เสียงดังจนทำให้มันตกใจแต่ตอนนี้ยังไม่รู้
หรือไม่มีกลิ่นเหล้าไปเตะจมูกเหมือนเจ้าช้างที่พังงาเหมือนกันนะฮะ ค่ะ
พร้อมฝากไปยังผู้ประกอบการปางช้าง
บอกว่าขอให้ควบคุมดูแลช้างเวลามีนักท่องเที่ยวล่องแพร่มานะครับ
ช่วงของการล่องแพร่น้ำลึกเสื้อชูชีพก็ไม่มีด้วย
จะเที่ยวก็ขอให้มีความปลอดภัยควบคู่กันด้วย
เพราะต่อไปเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนและช่วงสงกราน

ควรหาทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหมือนในคลิปนี้อีกนะครับ
เออจริงแต่ว่าไม่มีเสื้อชูชีพเลยดูสิคุณ

ค่ะต่อให้น้ำจะตื้นหรืออย่างไรก็แล้วแต่
ถ้าเป็นกิจกรรมทางน้ำทุกประเภท

เพื่อป้องกันเหตุที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้น
ช้างวิ่งมาแบบนี้ก็เหตุไม่คาดฝันเหมือนกันนะครับ